คุณผู้ชมชวนคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานนี้กันหน่อยนะคะ
ที่มีการรวบรวมนวัตกรรมแล้วก็ผู้นำทางความคิดในการเปลี่ยนขยะ
วัสดุธรรมชาติมาทำเป็นสินค้าที่เพิ่มมูลค่าได้จริงนะคะ
เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ขวดพลาสติกใช้แล้วไม่ได้ทำประโยชน์ได้แค่การนำกลับมาใช้ซ้ำนะคะ
แต่ยังสามารถเพิ่มมูลค่าเป็นสินค้าแฟชั่นดีไซน์เก๋
อย่างกระเป๋าลายสวยงามและผ้าพันคออุ่นๆแนวเรียบหรูได้อีกด้วย

จากแนวคิดสู่การปฏิบัติจริง
ตอบโจทย์การดูแลสิ่งแวดล้อมพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ในการใช้ทรัพยากรโลกอย่างรู้คุณค่าและยั่งยืน
เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า

ความยั่งยืนที่จะต้องสร้างความสมดุล
ระหว่างเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ
เรามองว่าวันนี้ทุกคนเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
แต่ว่าวันนี้เราอยากจะทำให้เห็นว่า
แล้วก็เกิดผลลัพธ์ได้ชัดเจนเอาไปแบบได้

หรือการนำวัตถุดิบธรรมชาติมาใช้ผลิตพลาสติก
อย่างเช่นแก้วกาแฟและหลอดดูดน้ำที่ทำมาจากข้าวโพด
ซึ่งวัสดุเหล่านี้มีความพิเศษ
ตรงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมย่อยสลายได้ง่าย
ที่สำคัญยังสนับสนุนเกษตรกรไทยไปพร้อมกัน
พอโควิดมาเนี่ยมันก็ช่วยปรับแนวคิดแต่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ
แต่จะทำให้เราเห็นว่าการทำแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนให้เป็นรูปธรรมเนี่ย
กลับยิ่งจำเป็นและเร่งด่วนมากขึ้นนะฮะ
เศรษฐกิจหมุนเวียนมันจะช่วยให้เราสามารถใช้ทรัพยากรที่มีจำกัด
อย่างเหมาะสมนะฮะไม่ทิ้งแล้วก็อย่างในช่วงโควิดจะเห็นว่า
เราจะหาของจากที่อื่นอะไรต่างก็ยากขึ้น
เพราะฉะนั้นการใช้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนนะฮะ
ทรัพยากรอย่างมีคุณค่าจัดของเสียแล้วก็สร้างแนวร่วมพันธมิตรต่าง

และยิ่งทำให้เราสามารถผ่านพ้นนะฮะเรื่องนี้ไปได้
ปัจจัยที่ทำให้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนเกิดขึ้นได้จริง

แก่การมีผู้นำทางด้านความคิด
นวัตกรรมในการสร้างผลิตภัณฑ์
ยังพันธมิตรอื่นๆ อย่างองค์กรทุกขนาด และหน่วยงานรัฐหรือเอกชน
เอกพลบำรุงไทยถ่ายภาพทิตาภาสิริพิพัฒน์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ก็เป็นความเคลื่อนไหวของเอกชนที่กำลังปรับตัวเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าในการต่อสู้